มันก็เขียวมันมันก็มันคือที่ล้างจาน มันก็เขียวมันก็แต่มันไม่ใช่ผัก
แต่ถ้ามันอยู่ในจานถ้ามันอยู่ในชามจับฉ่ายเรานี่ร้องไห้เลยนะ คือมีอ้วกออกไปเลยเหรอครับ
เนี่ยค่ะมาเป็นเต็มแผ่นเลยค่ะในคลิปเนี่ยนะคะที่เขาบอกเนี่ยก็คือว่าคือเขาเขาบอกว่าที
เขาคิดว่าเป็นสาหร่ายนะคะมีสาหร่ายยักษ์มาด้วยเธอก็โพสต์คลิปนี้ลงในติ๊กต๊อกนะคะคือจริง
แล้วเธอไม่ได้กินเองนะเพื่อนเนี่ยไปซื้อจับฉ่ายมาแถวแถวรังสิตเขาบอกอย่างนี้แต่เจอสิ่ง
เนี้ยนะคะอยู่ในจับฉายด้วยเพื่อนก็เลยส่งคลิปนี้มาให้เธอโพสต์นะคะแต่เธอบอกไม่ได้
ให้ข้อมูลหรอกว่าที่ไหนเพราะว่าเห็นใจทางร้านถือว่าเป็นข้อผิดพลาดที่ไม่มีใคร
อยากให้เกิดแล้วก็ไม่อยากให้ร้านที่ทำได้รับผลกระทบจากคลิปนี้ โอ้โห ค่ะ เออ อืม แล้วมันตกไปได้ ยังไงฮะ
แต่ว่าแต่ว่าหม้อเดียวกันเนี่ยมันไปอยู่ในในชามใครบ้าง เออนะคะ มันมันอยู่มันตก ก็คงจะกินไปหลายคนแล้ว
ว่าไม่สะดวกจะให้ข่าวกับช่องไหนเลย
เพราะว่าหนึ่งเลยคือลงด้วยความสนุกค่ะ
ลงเพราะเห็นว่าแบบเออมันแปลกดีนะทำไมถึงแบบไม่มีความรอบครอบเลย
แต่ทางนี้ทางนั้นนะคะถ้าเราแจ้งทางข่าวไปว่า
มาจากร้านนี้ชื่อร้านนี้อยู่ตรงนี้พิกัดตรงนี้นะคะ
มันก็แบบส่งผลเสียนึกออกไหมคะ
ด้วยความที่พิงเองก็เป็นคนค้าขายเหมือนกันเนาะ
แล้วถ้าเราแจ้งข่าวไปมันจะเป็นเรื่องราวใหญ่โตมากค่ะ
โดนลูกค้าแบบบูลลี่แล้วก็แบบไม่ซื้อของร้านเขานะคะ
อาจจะทำให้เขาแบบหมดอาชีพได้
หมดทำการแบบทำการทำมาหากินได้
เพราะฉะนั้นก็เลยขอตัดสินใจนะคะที่จะไม่ให้ข้อมูลใด
ก็ฝากคนทำทำร้านอาหารด้วยก็แล้วกันนะคะ
เรื่องอย่างนี้ผู้บริโภคก็หวัดเสียวจริง
ออภัยคนทานข้าวเย็นด้วยนะครับตอนนี้นะฮะ